มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีสามีเอามีดแทงภรรยาและพี่สาวภรรยาจนเสียชีวิตนะคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามมีนาคมก่อเหตุแล้วหนีไป
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจเพิ่งจับตัวได้นะคะ
หลังจากหนีไปสามเดือนนะคะตำรวจสพพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ควบคุมตัวในสิงห์ตันกิมอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดชนบุรี
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในสิงห์คนนี้เอามีดแทงภรรยา
ก็คือนางสาวดวงกมลจำปาอายุห้าสิบสามรวมถึงแทงพี่สาวของภรรยา
พื้นที่หมู่สองตำบลพานทองอำเภอเมืองพานทองจังหวัดชนบุรี
ตั้งแต่สิบสามมีนาคมแล้วนะคะก่อเหตุเสร็จในสิงห์ก็หนีไป
สามเดือนเนี่ยเพิ่งจับได้ ในสิงห์รับสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริง
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ ข้างห้องพัก
บ่อตกกุ้ง แล้วเข้าไปในห้อง
แล้วก็ทะเลาะกับภรรยาเรื่องเงินทำธุรกิจบ่อกุ้ง
แต่ระหว่างที่คุยกับภรรยาพี่สาวภรรยาเข้ามาแล้วยุให้ภรรยาเลิกกับเขา
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปไปสงบสติอารมณ์ก่อน
สักพักขี่รถจักรยานยนต์กลับมาอีกรอบเดินเข้าไปในห้องไปคุยกับภรรยา
แต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีกก็เลยหยิบมีดทำครัวที่อยู่ในห้อง
แทงที่หน้าอกและหน้าท้องของภรรยาหลายแผลจนภรรยาล้มลงค่ะ
พี่สาวภรรยาเข้ามาห้ามก็เลยเอามีดแทงพี่สาวภรรยาด้วยอีกสิบกว่าแผล
ก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตามร่างกายของภรรยาเนี่ยนะคะเสียชีวิตในสภาพนอนหงายใส่เสื้อสีดำ
ใส่กางเกงสามส่วนสีดำที่หน้าอกที่หน้าท้องถูกแทงหลายแผลเลยค่ะ
นี่คือนางสาวดวงกมลภรรยานะคะส่วนนางบุญเลิศพี่สาวของภรรยาเสียชีวิตในสภาพนอนตะแคง
ใส่เสื้อสีส้มใส่ผ้าถุงลายสีดำถูกแทงทั่วตัวสิบกว่าแผล
ในสิ่งผู้ก่อเหตุก็สารภาพทั้งน้ำตาบอกว่าเสียใจ
ถ้าย้อนกลับไปวันนั้น คงไม่ทำแบบนี้ ขอโทษญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตด้วย
ที่ทำลงไปเพราะอะไรครับพี่ คือไม่รู้สึกตัวตอนนั้น วันนี้เรารู้สึกผิดทำไมเราถึงเข้ามอบตัว ก็ถามว่า รู้สึกผิดผมคิดถึงเมียผมเขาไม่น่าเป็นอย่างนี้
ถ้าย้อนกลับไปได้เราจะทำอย่างนี้ไหมครับ
กลับไปได้ ผมก็ จะไม่เข้ามาที่นี่
ตอนนี้คือเรารับผิดทุกอย่าง อยากฝากขอโทษไหมครับฝากขอโทษ ครับ

ญาติญาติพี่น้องเขาด้วยที่เหตุการณ์มันเกิดอย่างนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิด
ระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพญาติของผู้เสียชีวิตก็มาดูการทำแผนนะคะ
บางคนถึงขั้นทนไม่ไหวก็ตรงปรีเข้าไปที่ผู้ก่อเหตุนะคะ
นี่จนตำรวจต้องเข้ามาห้าม
ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
นายพิศนุจำปาอายุสามสิบเอ็ดปีลูกชายของนางสาวดวงกมลบอกว่า
โล่งใจที่ตำรวจจับคนก่อเหตุได้

แล้วก็แทงภรรยารวมถึงพี่สาวของภรรยาจนเสียชีวิต

สามเดือนสุดท้ายก็กลับเข้ามาถูกกดดันจากตำรวจชุดติดตามคดี
ก็เลยสุดท้ายเนี่ยยอมให้ตำรวจรวบตัวนะคะ ครับ